แต่ไม่ใช่ของกินแต่เป็นคำพูดและคำตอบแซ่บของโบเมลดา

รมชาติของคนก็คือคนอย่าเพอร์เฟคให้มากเลย
มันจะไม่เป็นคนปกติคนไม่ปกติเยอะแล้วค่ะ
นี่คือตอกกลับชาวเน็ตแบบหน้าหงายกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะนะฮะ
น้องโบเมลดาคนสวยของเรานี้นะคะก็ตอบมาแบบนี้แต่เป็นสไตล์โบนะ
ติดตลกติดขำบ้างนะแต่ฟังแล้วอาจจะดุ้งได้อยู่
เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็แจกแจงที่มาที่ไปเป็นครั้งแรก
ไปฟังเสียงของเธอเดี๋ยวเรากลับมาเล่าเรื่องนี้ฟังกันค่ะ
ค่ะ ในเมื่อเขาพิมพ์ได้เราก็ต้องพิมพ์ได้ดิ
ถ้าความเป็นคนมันเท่ากันค่ะ
แต่ทุกครั้งที่พีมคิดและไต่ตองมาแล้วว่า
โอเคเขาควรจะได้รับรู้ในสิ่งที่เราได้ทำลงไป
ก็ถ้ามันเลอะมันก็ต้องเช็ดออกหรือเปล่าจะปล่อยให้มันอยู่
ไม่ได้หรือเปล่าถ้าเราสวยค่ะถ้าเราสวยค่ะ
ไม่มีใครเพอร์เฟคค่ะบนโลกใบ
คนเรียบร้อยเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยตลอดเวลาค่ะ

ฉันไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไป
เธอด่าฉันมาฉันก็ว่าเธอกลับได้เหมือนกันนะ

พี่สาวชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า

ช่วยดูแลร่างกายอะไรให้มันพร้อมก่อนดีไหม

พี่หนูมีลิฟต์ติดฟันอยู่เปล่า
น้องก็ถามแบบน่ารักนั่นแหละนะฮะ

โบก็เลยจำลองการเช็ดฟันให้ดูแบบนี้ไปเลย

แล้วคือแซ่บอันดับสองคุณผู้ชมค่ะ

ก็คือน้องบอกว่าคือมุมมองคำว่า

มันก็คือการเป็นตัวของตัวเองและสบายใจเนี่ย

บางคนแบบดูแล้วมันไม่ชื่นชอบพฤติกรรม

ของน้องโบบอกว่าดูที่ผลงานก็ได้ถ้าไม่ชอบเธอเนาะ

แต่เธออยากบอกว่าอยากให้มองอาชีพนักแสดง

สุดท้ายแล้วเราก็มีความเป็นคนเท่ากัน

ก็มองว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นถึงนางเอกนะโบเนาะ
เรื่องราวการวางตัวก็ควรจะดูดีประมาณนึงหรือเปล่า

ตอนนี้โบเองก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำ

ทิ้งท้ายความแซ่บลำดับสุดท้าย
บอกว่าไม่ได้ถูกกดดันเลยที่ถูกจับตามอง

รู้สึกว่าอุ๊ยจับตามองเหรอ

นี่เป็นการตอบสไตล์โบเมลดา

แต่อยากให้มองน้องแบบเป็นการตอบคำถามแบบติดตลก

ของขวัญแทนใจอันนี้ไม่มีดราม่าแล้วนะ

เป็นแหวนสั่งทำแบบพิเศษที่เขามอบกันบนเครื่องบินไง

มาร่วมงานด้วยเมื่อวานนี้แต่ว่าไม่ได้ใส่แหวนแทนใจมานะ
อเล็กธีรเดชเนื่องจากว่าเมดาคนเก๋ของเรานะ
โบสั่งแก้แบบอยู่แล้วก็อยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ย
เล่นเกมจับผิดภาพกับเรานิดนึง
สังเกตเสื้อตัวด้านในของอเล็กไปพร้อมกันนะ
ตอนแรกที่เดินออกมาโปรโมทละครเนี่ยเขาใส่ตัวนึง
เดี๋ยวทีมงานเอาบาร์ลงแต่ทำไมทำไมตอนที่สัมภาษณ์เดียว
เอ้ามันกลายเป็นอีกตัวหนึ่งอยากจะโชว์ช่วงคอให้หน่อย
จะได้ดูมีอะไรมากขึ้นเห็นป่ะเห็นป่ะตอนแรกคอมันตันขึ้นไป
ตอนนี้เว้าคอลงมานิดนึงนะฮะ
เล็กก็บอกว่าแฟนทักมาอย่างนี้ไอ้เราก็สายเชื่อฟังแฟนซะด้วยสิ
ก็เปลี่ยนไปเลยให้มันจบเออเดี๋ยวไปฟังอเล็กธีรเดชหน่อยจ้า
คือบางอย่างเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราทำดีแล้วเราแต่งตัว
เราก็แต่งตัวเราก็ชอบแต่งตัวแต่งตัวดีอยู่แล้ว

ใช่เออก็ชมตัวเองไปเลยเออก็ชมตัวเองไปเลย
แต่ว่าก็คือน้องเขาก็ช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเรามี
มุมการแต่งตัวที่มันแบบหลากหลายมากขึ้น
ไงก็เป็นงั้นชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้ให้เป็นไม้
เชื่อแฟนแล้วชีวิตจะดีเหมือนเชื่อภรรยาแล้วชีวิตจะเจริญ